นอกเหนือจากความเชื่อที่เราเนี่ยเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไประหว่างจะรวย
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารวยได้แน่นอนก็คือการสร้างอาชีพสร้างรายได้อันนี้สำคัญนะ
วันนี้ดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงค่ะ
เขานำไอ้เจ้าดอกย่าที่อยู่ริมทางเนี่ยออกมาตกแต่งเป็นของแต่งบ้านได้
แล้วสามารถสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยแหละ
นี่สวยจังสวยไหมคะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะไปกันที่บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ มันพองขนาดนี้เลยเหรอ
ที่นี่อยู่บ้านศรีโยธินหมู่เจ็ดตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณวันชนะดีสอนหรือว่าคุณโบ๊ทอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
สุดยอด เป็นเจ้าของธุรกิจรับจัดดอกไม้แบบทำแบบเล็กในครอบครัวค่ะเป็นธุรกิจครัวเรือน
คุณโบ๊ทเนี่ยคือผู้ที่นำดอกย่าริมทางที่เรียกว่าดอกเหล่า ดอกย่าสีขาวอะค่ะเนี่ยที่เราพบเห็นทั่วไปเราจะเห็นข้างทางใช่ไหม
มาตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนสำนักงานงานสำคัญต่าง

เออใช่ไหมเหมือนแดนเซอร์นะ

แต่อันนี้เป็นดอกดอกย่าดอกเหล่า

แต่ละขั้นตอนในการทำต้องพิถีพิถันนะคะ
ไม่ใช่คุณเด็ดมาข้างทางแล้วก็มาเสียบได้เลย

ตามข้างทางตามป่าในถุงนาริมคลองเนี่ยเวลาจะหาแล้วก็จะต้องนำมาตกแต่งเนี่ย
มันต้องได้ขนาดด้วยต้องเลือกขนาดคุณดูเห็นไหม
เพราะไซส์เขาจะแบบขนาดเท่ากันแล้วจากนั้นเขาก็จะนำมาย้อม

อ่ามาย้อมสีไงคะได้มาแล้วดอกเราจะเป็นสีขาวแบบนี้

แล้วก็เอามาย้อมสีตามที่ต้องการเลยพอย้อมสีเสร็จแล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง

พอแห้งเสร็จเอามาเข้าช่อจับช่อเลยค่ะช่อนึงเนี่ยจะมีสิบดอกแล้วก็แพ็คใส่กล่อง
เตรียมส่งให้ลูกค้าตามยอดจองนี่เอามาย้อมเป็นสีชมพูแดงแบบนี้
แล้วพอมันแห้งป๊าบตากเรียบร้อยเนี่ยก็เอามาเข้าช่อคือขายเป็นช่อ
ทางร้านเนี่ยเขาจะขายอยู่สามขนาดนะมีขนาดความยาวหนึ่งเมตรกรัมละห้าร้อยบาท

แล้วคุณรู้ไหมเนี่ยพอมันแบบเอาออกมาตั้งโชว์จัด ต่างแล้วมันสวย จริง
เหมือนขนนกอะดูแบบเขาบอกอย่างนี้ใช่ดูมีราคาในแต่ละวันเนี่ย
จะมีรถเข้ามารับส่งสินค้าทุกวันนะคะ
ทำให้ที่ร้านในบ้านของเขามีรายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
คุณมีรถมารับไปส่งปรายศนีย์เยอะมาก
สำหรับใครสนใจอยากจะสั่งดอกเหลาไปประดับตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนจัดนิทัศกาล

ถ้าเข้าใบตองอื่นก็จะเจอดิฉัน
อันนี้ก็ต้องยอมรับเขานะว่าเขาขยันขยันหาดอกย่งดอกย่า

เอาไอเดียดีแบบนี้ก็สร้างมูลค่าได้